ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่เชียงใหม่นะครับ
มีเจ้าของร้านตัดผมเป็นช่างตัดผมเนี่ย
ไก่ชนเขาหายตามหามาตั้งนาน
สุดท้ายเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

พอตามไปถึงบ้านบอกว่าอ๋อเอาไก่ชนตัวนี้ไปตีกับคู่แข่งแล้วมันแพ้
ต้มกินไปแล้วโอ้โหดูสิฮะโอ้โห
นี่ฮะ มาอุ้มไก่เข้าไปแล้ว

ตั้งแต่นู่นฮะบ่ายสามสิบเอ็ดมกราคม
เป็นร้านตัดผมชายในตะมนตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ด

คือมันหายไปเขาก็หาไม่เจอ
เห็นกล้องวงจรปิดเอาคนนี้เอาไป
ล่าสุดตำรวจสพดอยสะเก็ดติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายอาทิตย์สุวรรณเพชรอายุห้าสิบหกปี

เขาเป็นพนักงานขนส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะ
เจอไก่ชนตัวนึงนี่ซุกเสื้อเลย

เสื้อผ้าจักรยานยนต์ที่ใส่ไปในวันก่อเหตุเนี่ยเจอหมด
แล้วตัวนี้เป็นไก่ชนพันธม่า

ไม่ใช่ตัวนั้นที่ผมลักขโมยมานะ
ไอ้ที่ว่าไปขโมยของเขาเนี่ยผมขโมยเขาไปจริง
โมโหผมเลยต้มกินไปแล้ว

ทีเดียวมันร้องแล้วลุงก็เลยต้ม ครับ ชนกับพวกพวกลองเตะกับพวกพวกดู ลุงเอาไปต้มกิน ลุงเอาไปชนที่ไหนคะ โอ้ยตายแล้วแล้วมีสิทธิ์อะไร นั่นน่ะสิ

ตัวนี้ซุกใส่เสื้อตัวเองเลยบอกของผมอย่ามาเอาของผมไป
เจ้าของไก่ชนบอกว่าเสียใจมากนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอารมณ์นะฮะ นี่ฮะเจ้าของร้านตัดผมบอกเสียใจมาก
หลังเกิดเหตุพยายามตามแกะรอยหาคนร้ายหากล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
จนตำรวจรู้ตัวคนร้ายตามมาถึงบ้านหวังจะได้ไก่ชนของตัวเองคืน
ยิ่งเสียใจหนักเข้าไปอีกคนร้ายบอกต้มกินไปแล้วเอาไปตีแล้วแพ้
ผู้ต้องหานี่บอกว่าก่อเหตุเป็นครั้งแรกแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน เดี๋ยวจะขยายผลต่อไปว่าเคยก่อเหตุกับคนอื่นหรือเปล่า
แล้วไปต้มกินจริงหรือเปล่า เรื่องของเขาไปขายซะแล้วก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิ ค่ะ อ้าวคุณผู้ชมคะ